ใกล้ตัวมากโดย เฉพาะสาว ที่อยากมีคู่ เข้าใจค่ะ ครับ อืม อืม
แล้วท่านเล่นแอปหาคู่กันไหมคะ

ผู้หญิงคนนี้ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง

ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ตำรวจกรรมลอคนนี้ค่ะ
ลวงผู้หญิงไปที่ห้องแล้วไปมีเพศสัมพันธ์มีอะไรกัน
หลังจากนั้นก็กักขังเขาทำร้ายร่างกายเขาค่ะ

รายละเอียดเรื่องของความช่วยเหลือเดี๋ยวขยายความให้ฟังนะ

ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นตำรวจกำมะลอเนี่ยเหมือนเหมือนไหม มารู้ตัวทีหลังว่าเป็นชู้ กูก็ว่าแสบ แต่เพิ่งจะรู้ว่าเขาเป็นนอกเครื่องแบบแม่งแสบกว่า เสื้อไม่มียศ
ถไม่มีตาเข้าทางเปี่ยวเลี้ยวปาดหน้าพุ่งออกจาก

พร้อมกับคำถามสามคำที่ช่างจำนันจาเสพมาไหม เหมือนป่ะ ผู้ชายคนนี้ท้ายที่สุดแล้ว เออ

แต่พี่เห็นแต่งชุดป่ะ

เหมือนแบบฉากหลังเป็นโรงพักด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าคนไม่ อ่า
รู้เนี่ยก็คิดว่านี่นี่เป็นอะไรอะยศอะไรสิบตำรวจโทวีรพัฒน์คำธรรมทิพย์เหรอ นี่ค่ะ แล้วบางคลิปเนี่ยก็เป็นสัญญบัตรบางคลิปก็เป็น ประทวน งานตำรวจท่านนี้ม
ปลอมไปปลอมมามั่วไปหมดเลยนะคะ

นี่อะไรสังกัด ตำรวจ ภูทรภาคหกเหรอคุณ จะรู้

โอ้โห ประหนึ่งอยู่ในแฟลต์ตำรวจ

แล้วทั้งหมดเนี่ยนะเขาเอาไปโพสต์ในแอปพลิเคชันหาคู่

จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบปีหลงเชื่อ

พอชายคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าผู้หญิงอะ

เริ่มและปฏิบัติการล่อลวงค่ะ

ผู้หญิงก็เชื่อสนิทใจเลยนะคะ
คิดว่าอย่างน้อยเขาเป็นตำรวจไม่น่าจะมาทำอะไร
แต่พอไปถึงค่ะเธอกลับถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
หลังจากนั้นตำรวจกรรมลอคนนี้ก็ลงมือทำร้ายร่างกาย
กักขังหน่วงเหนียวไม่ยอมให้ออกจากบ้าน
ผู้เสียหายแอบติดต่อญาติให้มาหานะคะ
เพื่อขอความช่วยเหลือแจ้งพิกัดทุกอย่างให้ทราบเลย
จากนั้นตำรวจจึงเดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าว
อันนี้ตำรวจ อันนี้ตำรวจจริงแล้วตำรวจจริงแล้วไปพบผู้เสียหาย
ซึ่งอยู่ในอาการตกใจกลัวนั่งร้องไห้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบนำตัวเธอออกมา

วีรพัฒน์ธรรมทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดปี

ตอนแรกเนี่ยหลบไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำแต่ท้ายที่สุดแล้ว

นี่นี่คุณผู้ชมเม้นต์มาบอกว่า

มันดิดเนอะ มันดิดจริงเหมือนเสีย อ่าเหมือนดิด ผู้ชมช่างสังเกต

ตรวจค้นบ้านพักไปพบยาเสพติดจำนวนนึง
อุปกรณ์การเสพยาสิ่งเทียมอาวุธปืน
อกจากนี้ยังมีบัตรที่ติดรูป

ตรี สิบตำรวจโทอยู่ภายในห้องแล้วก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานค่ะ
สอบปากคำนายวีรพัฒน์ตัวแสบเนี่ย
ที่แท้เป็นอะไรรู้ไหม เป็นครูฝึกรปภของบริษัทแห่งหนึ่ง ไม่ได้เป็นตำรวจเลย เป็นอะไรอะ
ไม่ได้มียศหรอก ไม่ได้ไม่ได้มียศหรอก

ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมเป็นตำรวจ
ผู้หญิงเข้าใจผิดไปเอง เหรอคะ แล้วที่ใส่ยศข้างหน้าคืออะไรคะ สิบตำรวจโทเนี่ยสิบตำรวจตรีใส่เพื่อ โอ้ครับ หัวหมอ เออ
นี่แหละค่ะส่วนบัตรอ๋อนี่ไงเขาพยายามอธิบายว่า
ไอ้บัตรที่เห็นยศว่าสิบตำรวจโทเนี่ยบริษัทเป็นคนออกให้สำหรับไว้พกติดตัวเพื่อความปลอดภัย
ใช่เหรอคะ เออนี่คุณจะพาบริษัท ซวยไปด้วย นะครับอืม ซวยไปด้วยนะ ใช่ ส่วนเรื่องที่ฝ่ายหญิงบอกว่าถูกข่มขืนยืนยันนะคะ
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะเป็นการยินยอมของทั้งสองฝ่าย
ตรวจสอบประวัติหน่อยดีไหม ถ้าพูดสักขนาดนี้แล้ว ตรวจสอบประวัติ ครับ ยังไง
วีรพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมผู้ต้องหารายนี้เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วสิบสองครั้ง สิบสอง
ครั้ง สิบสองครั้ง อย่าใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการใช้คำว่ามืออาชีพ
วีรพัฒน์มีวีรกรรม ใช่ค่ะ เดี๋ยวถูกจับคดียาเสพติดสิบสองครั้งนี่ไปเป็นรปภได้ด้วย
นั่นสิคะไม่ตรวจสอบประวัติเหรอก่อนรับทำงาน ประวัติอาชญากรรมอะไรแบบนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกจับกุมข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ สิบสาม คดี
โอ้โหแต่ละข้อหานี่หลักสิบทั้งนั้นเลยนะคะ
ผู้เสียหายเธอยอมรับนะคะว่าเธอหลงเชื่อว่าผู้ต้องหาคือตำรวจจริง
เพราะอะไรล่ะโปรไฟล์โปรไฟล์ของนายวิรพัฒน์ดูน่าเชื่อถือมากนะคะ
แถมครั้งแรกที่เจอกันคือก่อนหน้านี้ก็เจอมานะครับ
นายวีรพัฒน์ก็เอาทั้งบัตรตำรวจกุญแจมือหมวกตำรวจปืนชุดเกราะออกมาให้เธอดู
มั่นใจดีดนิ้วเลยใช่แน่ตำรวจจริงแน่นะคะ
ทีมงานเนี่ยสอบถามไปยังบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ถูกนายวิรพัฒน์เนี่ยอ้างถึงเนี่ยนะคะ
ทางผู้บริหารชี้แจงว่า เขาเคยเป็นรปภของบริษัทจริง
เคย เคยแต่ถูกไล่ออกไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว
โดยทำงานได้เพียงสองสัปดาห์เท่านั้นนะคะเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ส่วนเรื่องบัตรประจำตัวบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้ออกให้ นั่นไง ไม่ได้ออกให้ เอาเวลพัฒน์ยังไงเนี่ย
วีรพัฒน์ผู้ลวงโลกเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้จริงนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาห้าข้อหากับนายวีรพัฒน์หนึ่งยาเสพติด
กักขังหน่วงเหนียว สาม ข่มขืน สี่ ทำร้ายร่างกาย
แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้กระทำในลักษณะนี้ครั้งแรก
เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าอะไรคะใครฟังข่าวนี้อยู่ท่านตกเป็นผู้ต้องหามาแจ้งความ
เพราะมันจะเป็นเรื่องของต่างกรรมต่างวาระโทษแต่ละกรรมแต่ละกรรมบวกรวมกันไป
หนักขึ้นนะคะ แหมแสบมากแสบมากนะคะทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมา
แสดงตัวเป็นผู้เสียหายเพิ่มนะครับใครที่ถูกเขาหลอกนะฮะ ครับ